ก่อนหน้านี้นะคะมีคนก่อเหตุค่ะเป็นกลุ่มคนนะคะ
จำนวนสามคนด้วยกันอ้างว่าเป็นคนสนิทสนิทนะคะ
ของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นอกจากนี้ก่อเหตุสำคัญก็คือไปข่มขู่นะคะสำหรับอธิบดีกรมสรรพากรนะคะ
บอกว่าให้อนุมัติเงินในโครงการติดตั้งไฟฟ้าสำรองซึ่งมีวงเงินถึง ยี่สิบสาม ล้านบาทนะคะ
ตอนนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วค่ะ
นายวรกรสมานญาติอายุหกสิบเจ็ดปี
นายวิรัติศักดิ์จิรภาพงศ์อายุหกสิบสี่ปี
และนายเกรียงไกรโชติกุลอายุสามสิบสองปี
ตำรวจนครบาลบางซื่อจับกุมได้นะคะที่กรมสรรพากรพหลโยธินซอยเจ็ด
หลังตัวแทนจากกรมสรรพากรเข้าแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีกับทั้งสามทั้งสามคนค่ะ
ในข้อหาพยายามช่อกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่า
เนื่องจากกรมสรรพากรได้เปิดประมูลโครงการจัดซื้อ
และติดตั้งเครื่องสำรองไฟฟ้าอัตโนมัติ สอง ชุด
สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์หลักของกรมสรรพากรประจำปี สองพันห้าร้อย
แต่เนื่องจากแบตเตอรี่ของบริษัทไม่ตรงกับสเปคที่ทำสัญญาไว้
ก็เลยถูกชะลอการสั่งจ่ายงบประมาณไปนะคะ
ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
กลุ่มผู้ต้องหาโทรศัพท์ไปหานางวิไลพันธ์ภูวพัฒน์
ซึ่งเป็นนักวิชาการชำนาญการพิเศษช่วยราชการหน้าห้องอธิบดีกรมสรรพากรค่ะ
โดยแอบอ้างเป็นคนสนิทของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เพื่อที่จะขอเข้าพบอธิบดีกรมสรรพากร
แล้วก็เข้ายื่นเอกสารเร่งรัดให้กรมสรรพากรนั้น
อนุมัติรับงานติดตั้งเครื่องสำรองไฟฟ้าของบริษัทที่ค้างอยู่
แต่เมื่อกรมสรรพากรตรวจสอบพบว่าบุคคลทั้งหมดแอบอ้าง
ก็ได้เข้าดำเนินคดีนะคะแล้วก็เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมด

ซึ่งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้กล่าวถึงกรณีการจับกลุ่มตัว
กลุ่มบุคคลที่แอบอ้างและก็เรียกรับผลประโยชน์นะคะ
บอกว่าการสั่งงานแต่ละครั้งจะมีหนังสือเป็นลายลักษณอักษร
พร้อมขอให้ทุกฝ่ายอย่าหลงเชื่อบุคคลที่แอบอ้างสร้างความเสียหายค่ะ